ท่านผู้ชมยังจำคดีนี้ได้หรือเปล่าฮะยังตามกันอยู่หรือเปล่านะครับ
เรายังตามอยู่นะครับคดีที่นางสาวปาวินาอยู่สถิตวงศ์วัยสี่สิบเจ็ดปีนะครับ
ถูกยิงเสียชีวิตในบ้านที่จังหวัดเลยนะฮะลักษณะบ้านเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนกับกระท่อม
ค่ะ ที่ปลูกขึ้นมาเพื่อขายต้นกล้าดอกไม้เป็นดอกกุหลาบนะครับอยู่ที่ตำบลเลยวังไสอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยนะฮะ
สองทุ่มครึ่งสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นางสาวปวินาเป็นหญิงสาววัยสี่สิบเจ็ดปี
เธอมีสามีอยู่ที่ต่างประเทศนะฮะ นี่ครับคือภาพของผู้ตายนะครับ
ก็มีพี่ที่อยู่แถวนั้นด้วยกันแล้วก็มีญาติพี่น้องอยู่ชุมพรพื้นเพเป็นคนชุมพรนะครับ
สพภูหลวงเนี่ยคาดว่ามือปืนเนี่ยมาซุ่มยิงจากริมถนนนะฮะ
จังหวะที่ผู้ตายเนี่ยอยู่ที่หน้ากระท่อมนะครับ
ตอนนี้ยังหาคนร้ายไม่ได้นะครับกระสุนเนี่ยเข้าหน้าอกหนึ่งนัดฝังในนะครับ
แล้วที่ประตูกระท่อมเนี่ยมีรอยกระสุนอีกสี่รูนะครับ
วันนี้ทางครอบครัวได้รับศพของนางสาวปาวินาไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับ
วัดเนินสันติคือที่แรกเนี่ยมีรายงานข่าวว่าเอ๊ะจะเป็นเรื่องที่มีปมขัดแย้งกับพี่สาวหรือเปล่า
เขามีปัญหาเรื่องที่ดินกันอยู่นะฮะวันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปที่ชุมพรเนี่ย
ที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศลของนางสาวปาวินาเนี่ยนะครับได้คุยกับพี่สาว
พี่สาวบอกว่าไม่มีทาง เธอไม่มีทางฆ่าน้องสาวของเธอแน่นะครับ
เอาละตอนที่เคยอยู่ที่เลยเนี่ยเคยมีปัญหาเรื่องที่ดินกับน้องแบ่งท่งแบ่งที่อะไรกัน
แต่เธอก็อาตัดปัญหากลับมาอยู่บ้านที่ชุมพร และไม่มีสาเหตุที่เธอจะฆ่าน้องสาวเลย
เราก็รู้สึกว่ามันก็เสียใจนะแต่ว่าเราเราก็มีมีปัญหาอะไรแบบนี้
แต่ว่าเราก็ยังรักน้องเรานะ เราก็ไม่เคยคิดฆ่าเขา
ถ้าเขาดวงวิญญาณเขายังวนเวียนอยู่นะก็ขอให้เขาหามือปืนได้เร็ว

ตั้งศพอยู่ที่วัดเนินสันตินะฮะ
แต่ว่าทีนี้เนี่ยทางญาติที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของผู้ตายบอกว่า
มันไม่ได้มีแค่ที่ดินอะไรที่มีปัญหากับพี่สาวแล้วมันแค่ที่ดินการแบ่งหรือว่าแบ่งอะไรพวกเนี้ย
แต่ความจริงเนี่ยผู้ตายเนี่ยเขามีกรณีที่ดินเกี่ยวกับที่ป่าสงวน
ตรงพื้นที่ที่ทำกระท่งกระท่อมอะไรพวกนี้อยู่ด้วยนะครับ
แล้วก็มีการแจ้งความกันที่สพภูหลวงด้วยนะครับ
ฝ่ายตรงข้ามคู่ที่คู่ขัดแย้ง เขาต้องการ หนังสือสัญญาซื้อขายฉบับนี้มาก
แบบว่าทั้งขอทั้งขู่ทั้ง
อะไรต่างต้องการหนังสือสัญญาฉบับนี้มาก
เขาเห็นว่ามีคนมาสองคน มาสองคนมาแอบด้อมมองอยู่สองคน
อยากได้สัญญาซื้อขายนี้ถึงขนาดต้องเอาไปฝังดินใช่ไหม ครับ ไม่เขา
เขาก็ว่าต้องการสัญญาซื้อขายฉบับนี้มาก
ผมก็เลยแนะนำว่าผมก็ประเด็นรายละเอียดผมไม่รู้ไง
เพราะผมอยู่คนละพื้นที่ไม่ไม่รู้เห็นเหตุการณ์ ไม่รู้เห็นพื้นที่อะไรด้วย
แต่พอเขาพูดประเด็นนั้นผมก็เลยบอกว่า
งั้นน้องก็ต้องเอาไปไปเช่าตู้เซฟของธนาคารเก็บไว้นะ
มันจะเก็บไว้ปลอดภัยหน่อย
เขาบอกไม่ต้องเขาเก็บไว้ดีแล้ว
เก็บยังไงเก็บไว้ดีเก็บไว้ที่ไหน
เขาบอกว่าเขาฝังไว้คนก่อเหตุเนี่ยน่าจะต้องการที่แปลงนี้ด้วย
แต่หลักฐานตัวนี้ มันอาจจะเป็นหลักฐานที่ไม่ดีสำหรับคนฝั่งนู้น

ว่าสาเหตุที่ทำให้พี่สาวถูกฆ่า
อาจจะเป็นเรื่องที่ว่าพี่สาวรับรู้เรื่องการซื้อขายที่ดินป่าสงวนที่ผิดกฎหมาย
กลายเป็นว่าเหมือนกับมีเจ้าหน้าที่ที่มีการเซ็นเอกสารให้ทั้งที่ที่ดินซื้อขายกันไม่ได้ตามหลักกฎหมาย
คาดว่าเป็นเรื่องนี้นะคะ
แล้วก็จากการที่ไปดูสภาพที่เกิดเหตุในบ้านนะคะ

โทรศัพท์ไม่ได้อยู่ที่ตัวเหมือนกับพยายามจะทำลายหลักฐานนะคะ

ที่รู้มานะครับพาไปให้กับ ในอำเภอ แล้วก็กรมป่าไม้
ว่าเอกสารบางส่วนที่เขาได้มาเนี่ยเขาเอาไปแจ้งว่ามีการซื้อขายป่าสงวนแห่งชาติ

พี่สาวผมเอาเอกสารตัวนี้เข้าไปแจ้ง
หลังจากไปแจ้งได้ประมาณ สามถึงสี่ วัน

โดนโดนยิงฆาตกรรมที่เห็นนี่นะครับ

บางอย่างที่ว่าแกมีหลักฐานว่า

พอเอาไปให้เขาดู
ก็อยู่ได้ประมาณไม่ถึงสามวันหรือสี่วัน
พี่สาวผมก็มาเสียชีวิตครับ
ครอบครัวก็เลยอยากได้รับความเป็นธรรมนะคะ

ทางครอบครัวก็เลยยังไม่ทำพิธีชาปนกิจศพผู้เสียชีวิต
กว่าคนร้ายจะถูกจับและถูกดำเนินคดีค่ะ